ไอ้หลักฐานตรงนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะมาจากกองปราบนะครับ
ที่เขาดึงข้อมูลมาจากทางโทรศัพท์ของคู่กรณีทั้งทุกฝ่าย
เราก็สามารถเอา หลักฐานตัวนี้ไปเป็นพยานในชั้นศาลได้นะครับ

คือหลักฐานของครูมีเยอะครับ
เพราะว่าครูก็ต้องพิสูจน์ทรัพย์ว่าทรัพย์นี้เป็นของครูจริงไหม

ถึงถึงแม้ว่าจะมีก็สร้างกันขึ้นมา
ก็เราเดี๋ยวจริงๆแล้วเราก็มีพยานบุคคลให้กับทางกองปราบไปบ้างแล้วนะครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะเพิ่มไปด้วยนะครับ

เป็นพยานที่เกี่ยวกับคดีคนหนึ่งก็ใกล้ชิดกับทางฝ่ายครูปรีชา
อีกคนนึงก็เป็นลูกค้าของบ้าบินนะครับ
และความจริงก็คือต้องเอาหลักฐานต่างๆเข้าในกระบวนการศาลถูกต้องไหมครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็มีบุคคล ฝ่ายนู้นเนี่ยเขาก็เอา สิ่งต่างๆ ไป ให้สื่อบ้างอะไรบ้าง
ก็เลยทำให้ประชาชนนั้นสับสน
ก็สงสารประชาชนนะเข้าใจประชาชนว่าทุกทุกท่านน่ะร้อยละเก้าสิบของประเทศเนี่ย กำลังติดตามเรื่องนี้อยู่นะครับ
ถ้าเรื่องนี้จะให้ประชาชนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเนี่ย ก็คือต้องผ่านกระบวนการศาล
เดี๋ยวศาลตัดสินปั๊บใครผิดใครถูกก็เป็นไปตามกระบวนการถูกต้องไหมครับ
ดีกว่าจะไปเข้ากระบวนการสื่อ เข้าใจสื่อนะครับ ทุกช่องอะ ทุกท่านก็เป็นอาชีพของเขานะ
สื่อก็จะต้องเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นจริงของแต่ละฝ่าย
แต่เมื่อเรื่องเกิดจากคนสองคน ก็น่าจะจบแค่คนสองคน
สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเกิดจากบุคคลแค่สองคนเอง
ครูทำลอตเตอรี่หล่น เท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็เกิดเรื่องคดีความ แต่สิ่งที่จะพิสูจน์ความจริง
ก็คือกระบวนการศาลนะครับ ศาลตัดสินมาเป็นอย่างไรนะ
เราก็ยอมรับกัน บอกตรงๆนะครับ
อย่าให้สิ่งต่างๆนั้นบานปลายไปกว่านี้ นะครับ
อยากให้เราได้พิสูจน์ความจริงโดยใช้ผ่านกระบวนการศาลกันมากกว่า
จริงๆแล้วมันไม่ไม่น่าจะต้องยืดเยื้อเลยนะครับ

แล้วมันก็มีหลักฐานอะไรทางกองปราบเขามีตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ
แต่ว่า ทางภาคเจ็ดเนี่ยเขาไม่ได้สนใจตรงหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ตรงนี้นะครับ
เอาแต่พยานบุคคลเข้าไปมันเลยทำให้เรื่องมันยืดเยื้อนะครับ

ยังไม่อยากจะบอกว่าเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่นะครับแต่
แต่ทราบมาว่ามันมีขบวนการนะครับ
ซึ่งมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเอ่อเข้าไปเกี่ยวข้องมันทำให้เรื่องจบยากนะครับ